เจวรปัตรเจ๊ดำ เดอะนัทซัดหมดแม็กปาล์มสามบาทห้าบาท
ดูบอลกับแนทติ๊กผู้หญิงดูบอล
ดูบอลแบบแฟร์ๆเปียกบางใหญ่ไมล์
ในรายการบอลโลกปาร์ตี้ สอง
รายการที่จะเสิร์ฟความสนุกแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็น
ช่วงออเดิร์ฟปาร์ตี้เสิร์ฟคอนเทนต์บอลโลก
ที่คุณจะต้องรู้ทั้งในและนอกสนาม
ช่วงซุปเปอร์เกมปาร์ตี้เสิร์ฟเกมปาร์ตี้
โดยพิธีกรสุดมันพร้อมบทวิเคราะห์สนุกสนุก
ช่วง After Party เสิร์ฟประเด็นร้อนต่างๆ

โอ้รายการสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะ

พอฟังชื่อพิธีกรหลายคนแล้ว

มาติดตามรายการบอลโลกปาร์ตี้
รายการจัดเต็มทุกวันช่วงบอลโลก
ช่องทางทาง YouTube ก็จะเป็นไทยรัฐนะครับ
แล้วก็ Facebook ทางไทยรัฐสปอร์ตครับ
และฟุตบอลโลกหนนี้จะไม่เหงาอย่างแน่นอนค่ะ เริ่มตั้งแต่วันพุธที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันจันทร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไป